ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องจีน่าหน่อยนะครับ
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนที่บ้านห้วยฝักดาบ

แต่คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
แล้วมีใครร่วมขบวนการแบบไหนอะไรยังไงบ้าง

ตกลงตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับ
สารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะวันนี้พาไปชี้จุดต่างๆเพื่อทำแผน บางจุดก็ต้องวิ่งขึ้นรถแล้วก็ไปต่อนะครับ
นายอาผะสารอนุมัติหมายจับสามข้อหาคือกักขังนวงเหนียว
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดา
แล้วก็ข้อหาเรื่องการหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะเขาสารภาพบอกว่าเป็นคนอุ้มเด็กไปจากบ้านเอง

แต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหบอกไม่ตรงกันสักอย่าง
ใช่ค่ะแต่ละวันนี้ให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลยค่ะ
ใช่ครับก็ต้องไปแกะต่อแล้วฮะ
วันนี้มาร่วมกันทำคดีนะครับนายอาผะถูกพาไปชี้จุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ตกลงวันนี้เนี่ยไปทั้งหมด สิบเอ็ด จุดด้วยกันนะนายอาผะ ชุดเสื้อแขนยาวสีม่วงกางเกงวอร์มรองเท้าแตะนะฮะ ท่านผู้ชมฮะ สิบเอ็ด จุดนะครับวันนี้ที่ไปนะครับ
ทีแรกเนี่ย บอกว่าได้ขี่จักรยานยนต์มาอุ้มน้องจีน่าใช้ผ้าขาวม้าผูกกับเอวตัวเองนะแล้วก็ พาเด็กเนี่ยขี่รถไปจอดที่สระน้ำท้ายหมู่บ้าน
แล้วอุ้มเด็กไปวางทิ้งไว้หน้าถ้ำบนภูเขาเพื่อบูชายัน บูชายันเจ้าป่าเจ้าเขาครั้งต่อมาบอก
หลังจากอุ้มเด็กขึ้นไปขึ้นรถเสร็จแล้วเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปจอดที่ถนนท้ายหมู่บ้าน เอาเด็กไปส่งให้กับคนที่บงการให้มาอุ้ม
แล้วก็ไปยืนรออยู่ที่ไร่ข้าวโพดท้ายหมู่บ้านเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะให้การแต่ละครั้ง
เจ้าหน้าที่วันนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่านายอาผะเนี่ยใส่เสื้อสีม่วงนะครับแล้วจะมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยคือลูกเลี้ยงของเขานะครับที่เป็นผู้หญิง
ชื่อนางสาวการซีนีนะที่เคยให้สัมภาษณ์กับเราด้วย มาช่วยเป็นล่ามแปลภาษาให้ เพราะนายอาผะอาจจะพูดไทยเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยชัดอะไรเท่าไหร่
ฟังอะไรพวกนี้นะครับก็เลยต้องให้ลูกเนี่ยลูกเลี้ยง เสื้อแดงเนี่ยคือลูกเลี้ยงนี่นายอาภาเคยซัดทอดนะ บอกเป็นคนบงการให้ผมอุ้มเด็ก
เขาบอกโอ้โหเขาไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยท่านผู้ชมครับสิบเอ็ดจุดเดี๋ยวไล่ดูเลยนะครับจุดแรกคือบริเวณบ้านของนายอาผะ
ที่บอกว่าขี่จักรยานยนต์ออกมาจากบ้านในวันเกิดเหตุ จุดที่สองเป็นปากซอยทางเข้าบ้านของนายอาผะ
ให้ชี้ว่าก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ออกมาจากซอยตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง นี่นะฮะเราทำจุดต่างๆให้ดูแล้วนะครับ
จุดที่สาม เป็นจุดทางเข้าบ้านน้องจีน่า เพื่อให้ชี้ว่าน้องจีน่าเด็กที่อุ้มไปเนี่ยคืออุ้มจากบ้านเขาคือหลังตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยเมตร จุดที่สี่คือที่นายอาผะไปจอดจักรยานยนต์ที่อุ้มเด็กมาแล้ว
แล้วซ้อนท้ายจักรยานยนต์ใช้ผ้าเนี่ยผูกเป็นผ้าขาวม้าผูกเด็กกับเอวตัวเองเอาไว้นะฮะ
ห่างจากบ้านน้องจีน่าไปห้าสิบเมตรนะครับ จุดที่ห้านายอาผะบอกว่าไปจอดรถที่ทางโค้งถนนท้ายหมู่บ้าน
ห่างจากจุดที่อุ้มเด็กไปเจ็ดสิบเมตร จากนั้นอุ้มน้องจีน่าลงมาจากรถ
นายอาผะอ้างว่าได้ส่งเด็กให้กับชายหญิงคู่นึง ที่ขับรถเก๋งสีดำมาจอดเพื่อรอรับเด็ก
จุดที่หกเป็นจุดไร่ข้าวโพดอยู่ห่างจากจุดที่มีคนเห็นน้องจีน่าครั้งสุดท้ายบนถนนนะครับ
ก่อนจะหายตัวไปสัก ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยนะฮะจุดนี้ นายอาผะอ้างว่าอุ้มน้องจีน่ามาส่งให้กับคนบงการ
เป็นชายหญิงคู่หนึ่งที่ขับรถเก่งสีดำมาจอดรอรับ จากนั้นไปจุดที่เจ็ดนะครับ
จุดที่เจ็ดนี่เป็นสระน้ำท้ายหมู่บ้านนายอาผะให้การครั้งแรกนะ บอกว่าขี่จักรยานยนต์มาจอด
จอดตรงนี้แล้วก็อุ้มเด็กขึ้นไปบนภูเขา
เอาไปทิ้งที่ปากถ้ำอันนี้เป็นคำให้การครั้งแรก
ก่อนจะกลับคำแล้วบอกว่าจอดรถแล้วก็ให้คนบงการไปนะ
จุดที่แปด ไปชี้จุดที่เป็นไร่ข้าวโพดท้ายหมู่บ้าน
ซึ่งนายอาผะอ้างว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จ
ขี่จักรยานยนต์ออกมาตรงนี้แล้วเอาเสื้อแขนยาวที่เป็นเสื้อที่ใช้มัดน้องจีน่า
โยนทิ้งเอาไว้แถวนี้ บางทีก็บอกผ้าขาวม้า บางทีก็บอกเสื้อ
จุดที่เก้าเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านของนายจสอ
บ้านนายจสอนี่อยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับจุดนี้นายอาผะอ้างว่ามาขอยาเส้น
ตอนเก้าโมงเช้าของวันที่ห้ากันยายนนะก่อนจะเกิดเหตุช่วงเย็นที่ไปอุ้มน้องจีน่า
จุดที่สิบเป็นบ้านของนายสิทธิพงศ์จงะหรือว่านายจะจือนะครับ
เป็นสามีใหม่ของนางนาคะที่เป็นยายของน้องจีน่า เป็นตาเลี้ยงนะครับ
เป็นสามีใหม่ของยายเมื่อคืนตำรวจก็ไปสอบปากคำอยู่
ตอนที่กำลังชี้จุดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับตอนที่ชี้จุดอยู่เนี่ยจุดที่สิบเนี่ย
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอเสื้อแขนยาวสีน้ำตาลตกอยู่ข้างเสาทง
หน้าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาอยู่ท้ายหมู่บ้าน
นายอาผะบอกว่าอ๋อเสื้อตัวนี้นี่แหละที่ผมใช้ผูกกับเอวของตัวเอง
แล้วก็ผูกกับเด็กเอาไว้ตอนซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไม่ให้เด็กตก
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องพาไปชี้จุดเป็นจุดที่สิบเอ็ด นี่ฮะ
นายอาผะต้องมาชี้จุดที่สิบเอ็ดแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมด
ตามคำให้การนะครับเพราะว่านายอาผะ ก่อนหน้านี้บอก
ผมทิ้งเสื้อที่ไร่ข้าวโพด แต่จุดที่เจอเสื้อมันอยู่ห่างจากไร่ข้าวโพด
สักเจ็ดสิบเมตรได้ ตกลงยังไงแน่นะวันแรกๆบอกผมใช้ผ้าขาวม้าก็มี
เราก็เลยไล่ไปตรวจสอบภาพวันที่เราไปทำข่าว
เราตามคดีนี้ตั้งแต่แรกแรกอยู่แล้วนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทย
ภูเขาในพื้นที่ตรงนี้ เมื่อวานนี้เนี่ย ปรากฏว่าพบเสื้อตัวนี้ที่นายอาผะอ้าง
ใช้ผูกตัวเด็กเอาไว้ตอนนั่งจักรยานยนต์อุ้มเข้าไปเนี่ยมันตกอยู่ที่
เสาทงอยู่แล้วนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ย
มันมาอยู่ตั้งแต่วันไหนแบบไหนอะไรยังไงเป็นเสื้อของใคร
แต่นายอาผะดูแล้วสีหน้าก็เหนื่อยล้าอ่อนแรงนะครับเพราะว่าถูกคุมตัวสอบปากคำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่หกกันยายน
ตั้งแต่วันที่ยังไม่เจอเด็กแล้วการชี้จุดก็วกไปวนมาพูดไม่ตรงกันสักครั้ง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องบันทึกคำให้การบันทึกภาพเอาไว้ทุกจุดนะครับ
เพื่อจะดูว่าตกลงแล้วจุดไหนเนี่ยจะสอดคล้องกับคำให้การบ้าง
บางทีคำให้การแบบนี้พอไปชี้จุดเอ๊ะมันไม่เหมือนเนี่ย
ชี้จุดทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาอยู่ชั่วโมงครึ่งนะครับ
แต่ละจุดก็ทำแบบรวดเร็วหน่อยเสร็จแล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำต่อ ค่ะ
นี่นะคะอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
คือพอมีการออกหมายจับนายอาผะเป็นผู้ต้องหาแล้ว
นำตัวไปชี้จุดตั้งสิบเอ็ดจุดนะคะ
แต่มันยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะคุณผู้ชม
คือยังต้องหาหลักฐานเพิ่มอีกเยอะเลย
ต้องสอบปากคำคนใกล้ชิดน้องจีน่าเพิ่มอีกหลายคนมาก

เนื่องด้วยนายอาผะให้ข้อมูลที่วกไปวนมาแล้วก็ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่

ปักใจเชื่อการให้ข้อมูลลักษณะที่ไปชี้จุดในแต่ละจุดเลยค่ะ

ก็มีตำรวจนะคะสามสิบนาย
มีชาวบ้านในพื้นที่นะคะอีกประมาณสามสิบคน

เนี่ยค่ะเป็นตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
ห้วยฝักดาบช่วยกัน
หาหลักฐานทางคดีเพิ่ม
ถามว่าตอนนี้ต้องหาอะไรบ้าง
ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะสิ่งที่ค้นหาเพิ่มคือ

ต้องหาผ้าขาวม้าหรือผ้าขนหนูสีดำ
หรือผ้าที่นายอาผะผูกตัวเองกับน้องเอาไว้อะค่ะ
อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นผ้าลักษณะไหนเลยด้วยซ้ำ
วันนั้นบอกผ้าวันนี้บอกใช้เสื้อ
ใช่ไอ้ผ้าที่ว่านี้ยังต้องหานะคะครับ
แล้วก็มีการหาพวกซองขนมขวดน้ำ
วัตถุพยานต่างในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตามเส้นทางที่ไปถึงกระท่อมจุดที่พบน้องจีน่าค่ะ
ต้องหาตลอดเส้นทางเลยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเกรียงศักดิ์วงอุทัย
ผู้กำกับสพบหลวงเป็นหัวหน้าทีมสอบสวนคดีนี้นะคะ
ก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางในการค้นหาหลักฐาน
โดยเฉพาะกางเกงของน้องจีน่าเป็นกางเกงสีแดงนะคะ
รวมถึงผ้าที่นายอาผะใช้อุ้มน้องระหว่างขี่รถจักรยานยนต์
คือจะต้องนำไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
หลักฐานสองชิ้นนี้สำคัญมากค่ะ
กางเกงของน้องกับผ้าที่นายอาผะใช้ผูกน้องเอาไว้กับตัวเอง

อันนี้คือสองชิ้นที่ตำรวจต้องหาให้เจอ
เพราะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะสาวไปถึงคนที่ร่วมก่อเหตุ
ด้วยที่ไม่ใช่นายอาผะคนเดียวอะค่ะ

แล้วก็ย้ำเลยว่าถ้าใครเจออะไร
ใครเจอของแปลกปลอมอย่าเพิ่งไปหยิบอย่าเพิ่งไปจับ

แจ้งตำรวจก่อนตำรวจจะเก็บเองนะคะ
ป้องกันลายนิ้วมือไปติดนะคะ
เพื่อเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
จะได้เชื่อมโยงไปถึงคนที่ร่วมก่อเหตุนะคะ

ก็จะมีการกระจายกำลังค้นหาแบ่งออกเป็นสองชุด
เดินค้นหาภายในหมู่บ้าน
ชุดค้นหาเส้นทางที่ไปยังจุดที่เป็นจุดที่พบน้องจีน่า

มีทั้งตำรวจมีทั้งชาวบ้านมาช่วยกัน
ทำทุกอย่างเพื่อให้สิ้นสงสัยว่า
การทำผิดของผู้ต้องหา นายอาผาเนี่ย

จะทำเต็มที่เพื่อความสงบสุขของชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นการหาพยานหลักฐานในครั้งนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ว่าใครเป็นผู้ร่วมกระทำผิดบ้าง
อยากได้ตำรวจอยากได้ชาวบ้านอยากได้สังคมอยากรู้
เห็นภาพเหตุการณ์ปูพรมค้นหาพยานหลักฐานต่างแล้วเนี่ย
มันอดคิดถึงตอน เกิดเหตุคดีน้องชมพู่ไม่ได้นะ การกระทำผิดของ ผู้ต้องหา ค่ะ
ตอนนั้นสแกนทุกพื้นที่ของโอ้โหที่มุกดาหารที่บ้านกอกเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าฟังจากคำให้การเพียงอย่างเดียวมันเป็นคำพูดนะคะ
ลักษณะมันไม่ชัดเจนมันจะต้องหาวัตถุพยาน
ที่มันเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่จะนำมาเป็นหลักฐานสำคัญในการนำไปประกอบสำนวนคดีค่ะ
โชคดีก็ตรงที่เราพบน้องจีน่าอย่างปลอดภัยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ก่อนที่นายอาผะจะไปก่อเหตุอุ้มน้องจีน่า
ตอนเย็นวันที่ห้ากันยายนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับตามที่เขาสารภาพ
นะ นายอาผะบอกว่าตอนเช้าเนี่ย ผมไปขอยาเส้นจากนายจสอก่อน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับนายจสอนะครับ
นี่เป็นหนึ่งในบ้านที่ตำรวจพานายอาผะไปชี้จุดด้วยนะครับ
เขาบอกเขามาขอยาเส้นตอนประมาณเก้าโมงเช้า
นายจสอบอกว่าวันนั้นตอนเก้าโมงเช้า
นายอภะเนี่ยมาขอยาเส้นจริงนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านมาขอยาเส้นสูบ
ตอนนั้นนายจสอกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่กับภรรยาในห้องครัวที่บ้านนะครับ
นายอาผะไม่มีท่าทีผิดปกติอะไร
ไม่ได้เล่าอะไรให้กับนายจสอฟัง
ขอยาเส้นสูบเสร็จปุ๊บก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป
แล้วที่ผ่านมานายอาผะไม่เคยแวะเวียนมาคุยอะไรด้วย
ไม่เคยมาขอยาเส้นสูบเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นทำไมถึงแวะมา
แต่นายจสอยืนยันว่าตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องจีน่านะครับ
เพื่อตื่นแล้วก็ เห็นได้
ยินลูกเครือโจรนี้แล้วก็เข้ามาที่บ้านผม
ก็เอายาเซ่ฮื้อเขาขอยาเซ่วะเขาว่า เอายาเซ่ฮื้อแล้วก็อุ่นแล้วก็ออกไปเลย
ผมก็ไม่ได้พูดคุยกับเขาอะไรสักอย่างเลยครับ

เรามีความสนิทสนมกับเขาบ้างไหมครับ

แล้วตอนนั้นไม่ตกใจเหรอทำไมเขาเข้ามาบ้านเรา
ผมก็เห็นอยู่ไปไปมาอย่างนี้กันอยู่เนี่ยครับ

จากนั้นเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย ออกไปเลยครับ อืมเสียงมอเตอร์ไซค์นี่

นี่ขึ้นมานี่ครับ มาจากหน้าปากซอยเหรอครับ ครับเนี่ยครับ ทีนี้ค่ะสิ่งสำคัญ
ที่บอกคุณผู้ชมไปเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุพ
ยานเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของผ้า

ผูกน้องจีน่าเอาไว้แล้วก็ผูกกับตัวเอง
น้องจีน่าจะได้ไม่หล่นลงมาจากรถจักรยานยนต์ช่วงที่พาน้องไปอะค่ะ

หรือมันเป็นผ้าขนหนูสีดำที่ตำรวจยังหากันอยู่แล้วหาไม่เจอ
คือเป็นเสื้อแขนยาวสีน้ำตาลที่มันไปตกอยู่ที่เสาทงของศูนย์การเรียนรู้ชาวเขาเนี่ยค่ะ

คำถามคือเสื้อตัวนี้ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
นายอาผะอ้างว่าก็เสื้อตัวนี้แหละที่เอาไว้ผูกเอวตัวเองแล้วผูกกับน้องจีน่าเอาไว้
แต่ตำรวจก็ยังไม่เชื่อนะคะยังไม่ปักใจเชื่อว่ามันใช่
ทีมข่าวก็เอารูปที่ถ่ายเอาไว้เมื่อวานตอนประมาณสี่โมงเย็นที่หน้าเสาธงมาเปรียบเทียบค่ะ
นี่ค่ะในวงกลมสีแดงนะคะ คือเอาภาพเก่ามาเปรียบเทียบก็เพราะว่าจะได้ดูว่าเอ๊ะเสื้อตัวเนี้ยมันอยู่ตรงนี้นานหรือยัง
หรือใครมาทิ้งเอาไว้ หมายความว่าภาพเก่าที่ทีมข่าวของเราไปถ่ายเอาไว้เมื่อวานมีเสื้อแล้ว
มีเสื้ออยู่แล้วหมายความว่าอย่างน้อยน้อยเนี่ยเสื้ออยู่ตั้งแต่เมื่อวาน
ทีมข่าวก็เลยถามเด็กในหมู่บ้านที่วิ่งเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นใกล้ๆกับเสาธงตรงนี้นะคะ
เด็กก็บอกว่าวิ่งเล่นอยู่แถวเสาทงเป็นประจำเสื้อตัวนี้เห็นเป็นเดือนแล้วค่ะ
เด็กบอกว่าเห็นเป็นเดือนแล้วโอ้โหเห็นก่อนที่น้องจีน่าจะหายตัวไปนานมาก ไม่รู้ว่าเป็นเสื้อของใคร
แต่อ้าวทำไมในอาผะอ้างว่าเสื้อตัวนี้แหละที่ใช้ผูกเอวตัวเองกับน้องจีน่าดูสิคะ
คือให้การเนี่ยโอ้โหงงมากเด็กๆบอกว่าไม่ใช่นะคะ เด็กๆบอกว่าเสื้อตัวนี้อยู่ตรงนี้เป็นเดือนค่ะ ครับ
วันนั้นเนี่ยเห็นเห็นผ้าเสื้อแขนยาวสีนี้อยู่บ้างไหมครับ?

นานสักประมาณกี่วันได้อะครับ

มันอยู่จุดนี้เลยไหมครับหรือว่ามันอยู่แถวไหน

ท่านผู้ชมครับนอกจากความเคลื่อนไหวที่บ้านห้วยฝักดาบที่พาตัวนายอาผะไปชี้จุดทำแผนหรือว่าออกค้นหาหลักฐานสำคัญต่างๆเนี่ยนะครับ
ที่สพแม่แตงนะฮะนี่เป็น พื้นที่เป็นโรงพักเจ้าของคดีนะครับ
ตำรวจยังสอบปากคำคนในครอบครัวน้องจีน่าอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวไปดูที่สภแม่แตงหน่อยนะฮะส
แม่แตงนี่ครับวันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ย ยังให้คนในครอบครัวของน้องจีน่ามาสอบปากคำมาสอบถามข้อมูลต่าง
เพราะมูลเหตุหนึ่งของการตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ก็คือเรื่องความขัดแย้งในครอบครัวหรือเปล่าที่เป็นมูลเหตุจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
อย่างภาพนี้ตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ นายจบูสือท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับจบูสือที่มีศักดิ์เป็นลุงของน้องจีน่าออกไปหาในวันนั้นน่ะ
นั้นที่เข้าไปแล้วก็ไปกันสามคนผู้หญิงอีกสองคนรวมทั้งตัวเขาด้วย
วันนี้มาสอบปากคำอีกครั้งนะครับเมื่อคืนก็ถูกสอบหลังจากไปค้นบ้านด้วย
นายจบูสือวันนี้ถูกเชิญตัวมาสอบปากคำนะฮะ
คือความจริงมาตั้งแต่วันแรกด้วยซ้ำนะครับที่เจอน้องจีน่า
เมื่อวันที่แปดกันยายนเนี่ยสอบไปสองรอบต่อเนื่องมาถึงวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะครับ
ผู้บังคับการกองปราบรามพลโนตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม
วันนี้ก็มาสอบปากคำนายจบูสือด้วยตัวเองด้วย
เพราะพบตรบอกว่าให้กองปราบมาร่วมทำคดีด้วย
นายจบูสือบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าเสื้อผ้าเด็กกล่องนมของใช้ของเล่นเด็ก
ที่ชุดพิสูจน์หลักฐานไปเก็บมาจากบ้านแม่ของเขา
ก็คือบ้านยายน้องจีน่าเมื่อคืนที่อยู่กับตาเลี้ยงอะ
นายจบูสือยืนยันนะครับบอกว่า คือมันก็เป็นของเด็ก
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าของเด็กคนไหนนะเนื่องจากที่บ้านมันก็มีเด็กอยู่หลายคน
ส่วนเรื่องรองเท้าแตะของเด็กผู้หญิงที่ถอดทิ้งเอาไว้หน้าบ้าน
นายจบูสือซึ่งเป็นลุงของน้องจีน่าบอกว่าไม่ขอยืนยันว่าเป็นของจีน่าหรือเปล่า
บอกแค่ว่าที่บ้านหลังนี้เนี่ยบ้านหลังของแม่เขาเนี่ยคือบ้านยายของจีน่า
มีเด็กอยู่อีกเหมือนกันซึ่งไม่ใช่จีน่า
ซึ่งยอมรับว่าที่ผ่านมาน้องจีน่าเคยมาที่บ้านยายแต่ครั้งล่าสุดมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน

เราอยู่สอบปากคำทั้งคืนเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง

อย่างเงี้ยเป็นของน้องจีน่าไหม

ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ไม่รู้กัน

ของเล่นเด็กรองเท้า คิดยังไง ตอนที่เราได้ยินเสียง ชาวบ้าน

เชื่อว่าบ้านหลังนั้นจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป

วันนี้ก็สอบปากคำคนใกล้ชิด
คนในครอบครัวน้องจีน่ากันตั้งแต่
เช้าครับท่านผู้ชมครับ

ตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำนะครับ มี
นางนาคะนี่คือยายน้องจีนะนะคุณยายแท้เลย
นายสิทธิพงศ์นี่เป็นสามีใหม่ของยายเป็นตาเลี้ยง
อะนะมีนางนาคาจูพี่สาวของ
นางนาคะก็ถือว่ามีศักดิ์เป็นยายนั่นแหละ
ค่ะนะครับ มีน้องจูเนีย
เป็นพี่ชายของน้องจีน่าพี่ชายวัย
สี่ขวบที่อยู่ด้วยกันตอนที่น้องถูกอุ้มตัวไป
นะฮะ มีน้านะมี
นายจาบูสือที่เป็นลุงรวมแล้ว
หกคนด้วยกันนะครับก็สอบมาจนถึง

ยังบ้านที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบ
การสอบปากคำวันนี้บนห้องพ

ตงนะครับ คือที่เราไป สังเกตดูเนี่ยพบว่า
นางนาคะยายน้องจีน่าแล้วก็ตัว
นางนาคะนี่คือยายน้องจีน่าคุณยายถ้าแท้เลย
ทางค่อนข้างเครียด ส่วนน้องจูเนียก็สดใส ค่ะ

ปกตินะครับเด็กชายวัยสี่ขวบก็
วิ่งเล่นอยู่ในห้องสอบสวนนี่แหละ

หลังจากสอบปากคำเสร็จ เราถาม
นางนาคะนี่คือยายน้องจีน่าคุณยายถ้าแท้เลย
แปลภาษาให้นะครับ

แตงแล้ววันนี้ให้ปากคำนานเหลือ
เกินนะเธอบอกว่าพนักงานสอบสวน
เรียกมาให้สอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปเก็บวัตถุพยาน
ยานต่างที่เป็นหลักฐานสำคัญในบ้านพัก
ของยายน้องจีน่า แล้วเจอหลายอย่างมันสอดคล้องกับที่เจอที่กระท่อมที่จีน่าถูกพบตัว
ค่ะ กรณีที่นางนาคาจูถูกซัดทอดจากนายอาผะ ว่าอยู่เบื้องหลังบงการให้นายอาผะ
ไปหาเด็กมาให้คนนึง ตรงนี้ล่ามภาษาบอกว่ารายละเอียดประเด็นตรงนี้เนี่ย
เขายังไม่ทราบเหมือนกันนางนาคาจูนี่คือพี่สาวของยายจีน่า

ครับ เขาบอกว่ายังไงตอนที่ให้ปากคำ?
ทราบเพราะว่าผมก็ไม่ใช่เป็นคนสอบปากคำครับ
พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่า
คดีนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับสำหรับมูลเหตุการก่อเหตุอุ้มเด็กไป
อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผลให้ครบทุกด้าน
รวมถึงพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เก็บมาจากบ้านของนายสิทธิพงศ์สามีใหม่ของยายจีน่า
ซึ่งต้องใช้เวลาในการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
โดยเฉพาะเรื่องของผล ดี เอ็น เอ ในหลักฐานต่าง
เพื่อนำมาประกอบกับสำนวนคดี ที่มีรายงานข่าวว่าการอุ้มตัวน้องจีน่า
เป็นคำสั่งของคนใกล้ชิดในครอบครัวตำรวจ อยู่ในระหว่างการพิสูจน์
ข้อเท็จจริงจากการสอบปากคำนะครับ คือท่านผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่า
คำพูดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอนะ
มันต้องไปหาหลักฐานมาด้วยซึ่งจะพยายามทำคดีให้เร็วที่สุด
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการพิสูจน์สิ่งต่างที่ได้จากการซักถามปากคำนะฮะ
เพราะว่าจะใช้คำพูดอย่างเดียวคงไม่ไม่เพียงพอนะครับ เมื่อสักครู่ที่เข้าไปสอบปากคำด้วยตัวเองนั้นอะค่ะ ก็
ก็สอดคล้องกับที่เคยเคยออกตามสื่อนะครับ แต่เราก็ต้องตรวจสอบหมดเพราะมีแต่คำพูดอย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะยืนยันอะไรได้ครับ
ถ้าเราตรวจสอบได้มีพิสูจน์ได้สิ่งต่างๆที่เขาพูดมันเป็นความจริงมีหลักฐานอะไรยืนยันก็ถึงจะเชื่อได้ครับ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมติดตามรายการของเราเมื่อคืนนี้จำได้ไหมคะ
คุณสรรพัฒน์นักข่าวของเรารายงานสดมาจากในพื้นที่
ว่าตำรวจเนี่ยได้มีการขอหมายค้นครับ
แล้วก็ไปค้นบ้านคุณตาของน้องจีน่าคือเป็นตาเลี้ยงนะคะ
ก็คือสามีใหม่ของคุณยายอะค่ะเมื่อคืนนี้ตำรวจไปค้นบ้าน
วันนี้ทีมข่าวของเราเลยไปดูตอนกลางวันอีกทีนึง ครับ
ว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นภายในบ้านเนี่ยค่ะวันนี้เป็นยังไงมีใครอยู่ไหมนะคะ
ก็คือบ้านของนายสิทธิพงศ์หรือว่านายจจือเป็นตาเลี้ยงของน้องจีน่าที่ถูกค้นไปเมื่อคืน ครับ
วันนี้ก็เหมือนกับว่ามีคนกลับเข้าไปในบ้านนะคะคุณผู้ชม
คือประตูด้านหน้าบ้านเปิดเอาไว้แบบนี้ค่ะมีรถกระบะจอดอยู่หน้าบ้านหนึ่งคันค่ะ
ทีมข่าวก็พยายามจะเรียกคนในบ้านขอคุยด้วยอะนะคะ แต่เนี่ยก็เงียบไม่มีเสียงตอบ
แต่ประตูเปิดเอาไว้ แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวสังเกตดูนะคะ ครับ
ตอนที่ทีมข่าวของเราจะออกไปจากบ้านคุณตาเลี้ยงของน้องจีน่าแล้วอะ เห็นนาย
จบูสือ ลุงของน้องจีน่าวิ่งออกมาจากบ้านอีกหลังนึงพร้อมกับคนในบ้านอีกสองคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วขึ้นรถไปเลยค่ะ มีเสื่อผืนหนึ่งข่าวของเครื่องใช้ใส่กระบะคันนี้ ขึ้นท้ายรถกระบะแล้วรถก็แบบบึ่งไปเลย
ออกจากหมู่บ้านนะคะคือเส้นทางมุ่งหน้าออกจากหมู่บ้านทันที
มีจักรยานยนต์อยู่ท้ายกระบะไปด้วย ไม่ทันได้คุยคือบ้านจะอยู่ใกล้ใกล้กัน
บ้านลุงกับบ้านตาเนอะลุงก็วิ่งออกมากับใครก็ไม่รู้แหละ
สองคนขึ้นรถไปเลยขนของขึ้นรถไปด้วยนะคะครับทีมข่าวของเราก็พยายามจะขับตามเหมือนกัน
คือจะถามว่าคุณลุงจะไปไหนจะกลับอำเภอเชียงดาวหรือเปล่าหรือยังไง
แต่คือไม่หยุดเลยค่ะขนาดนักข่าวของเราขับตามก็น่าจะพอเห็นน่ะนะคะ
แต่เขาก็เออขับไปเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะเราก็ไม่ได้ตามตามจนแบบ
จนเป็นอันตรายอะไรนะก็แค่อยากจะถามเขาว่าเอ๊ะจะไปไหน
เพราะว่าตำรวจก็คุยด้วยไงฮะก็เป็นอีกคนนึงที่ตำรวจคุยด้วยอะ
หรืออาจจะไปสถานีตำรวจอีกรอบนึง น่าจะกลับบ้านที่เชียงดาวก็ได้ ก็ไม่แน่ใจ ค่ะ
จังหวะเราก็ขับขับไปตามทางก็เนี่ยฮะเพราะว่าต้องไปทางเดียวกันถ้าจะออกจากตรงนี้ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้สักเกือบเกือบทุ่มนะฮะ
สพแม่แตงนี่ภาพเมื่อวานนะฮะตอนค่ำนะครับ
นำหมายสารจังหวัดเชียงใหม่ไปตรวจค้นบ้านของนายสิทธิพงษ์จงะวัย สี่สิบแปด ปี
เป็นสามีใหม่ของคุณยายของน้องจีน่ามีศักดิ์เป็นตาเลี้ยงของเด็กนั่นแหละ
อยู่ที่บ้านห้วยฝักดาบนะครับบ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าสองร้อยเมตร
และอยู่ห่างจากป่ากระชายเมื่อคืนวันก่อนก่อนจะเจอตัวจีน่าเนี่ย
พ่อเขาไปหาแถวป่ากระชายเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่แถวนี้
ค่ะ บ้านหลังเนี้ยอยู่ห่างจากป่ากระชายตรงนั้นแค่ยี่สิบเมตรนะครับ
ที่ตำรวจพุ่งเป้ามาค้นบ้านหลังนี้ซึ่งก็คือยายแท้ของเด็กเนี่ย
เป็นคนในครอบครัวเนื่องจากนายอาผะซัดทอดว่า
พี่สาวของยายจีน่าคือนางนาคาจู จ้างให้เขาลักเด็กไปให้
นางนาคาจูเนี่ยเป็นพี่สาวของยายของน้องจีน่า กับนายสิทธิพงศ์ก็ถือว่าเป็นพี่เมีย
ถ้าถ้าเป็นภาษาบ้านนะนะนี่ฮะ ช่วงที่ตามหาตัวน้องจีน่านางนาคาจู
เดินทางมาจากบ้านแก่น้อยอำเภอเชียงดาวมากับนายจบูสือ
ลุงของน้องจีน่านะครับมาพักที่บ้านหลังนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นบ้านแม่ แต่ก็มีข้อสงสัยเรื่องที่นางนาคาจูกับนายจบูสือ
พร้อมกับป้าข้างบ้านน้องจีน่าก็คือนางดอเลสามคนนี้ไปเจอน้องจีน่าที่กระท่อมบนดอย
นะแล้วบอกว่าหมอดูบอกมาหาตามหมอดูหมอดูบอกเพราะว่าเขาอยู่ที่เชียงดาวกัน
แล้วมีผู้นำทางจิตวิญญาณหรือว่าเป็นหมอดูอะไรทั้งนั้นเนี่ย
เขาบอกมา ตรงนี้ตำรวจเนี่ยสอบปากคำสามคนนี้ตั้งแต่แปดกันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
วันที่เจอน้องจีน่าวันแรกเลย การมาตรวจค้นเมื่อคืนก็เลยมีนัยยะสำคัญ
เนื่องจากต้องการหากางเกงขาสั้นสีชมพูของน้องจีน่าที่ใส่ในวันที่หายตัวไป
คือถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ย วันที่เจอน้องจีน่าที่กระท่อมเนี่ย
เด็กไม่ได้ใส่กางเกงนะฮะ เด็กไม่ได้ใส่กางเกงนะครับ
แต่ว่าน้องจีน่าเนี่ยนะครับวันที่หายตัวไป
คุณแม่ยืนยันว่าน้องใส่กางเกง